มาต่อกันที่เรื่องของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม

ในแต่ละพื้นถิ่นเขาก็จะมีผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ชุมชนไทยพวนจังหวัดนครนายกค่ะ
เขาได้รักษาวัฒนธรรมนี้ไว้นะคะ
ทั้งเรื่องของการทอผ้าด้วยมือ
การสวมผ้าพื้นเมืองอยู่ในชุมชน
และที่สำคัญก็มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยนะคะ

ผ้าทอที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้

ก็คือภาพที่เห็นเป็นกระเป๋าเป็นถุงผ้า
เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือ
เป็นฝีมือของกลุ่มสตรี สหกรณ์หัตถกรรมผ้าทอไทยพวนบ้านใหญ่
อยู่ในวัดปฐุมวงศาวาสอำเภอบางพลีจังหวัดนครนายกนะคะ
ชุมชนไทยพวนบ้านใหม่แห่งนี้

สันนิษฐานว่ามาจากการที่มีเครื่องมือเก่าหลงเหลืออยู่
เช่นกี่ทอผ้าที่ปั่นได้
ทำให้คนในชุมชนมีแรงบันดาลใจค่ะ
ฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กลับมาอีกครั้ง
โดยใช้วัดเป็นสถานที่ฝึกสอนคนรุ่นใหม่
จากนั้นดำเนินการมาเรื่อยในรูปแบบของสหกรณ์
และตอนนี้มีคนที่อยู่ในสหกรณ์มีสมาชิกแล้ว ยี่สิบห้า คน
เพื่อที่จะร่วมอนุรักษ์ทั้งการสวมใส่ผ้าไทย
และการสร้างรายได้ในชุมชนนะคะ
โดยใช้ผ้าใยสังเคราะห์เป็นไหมประดิษฐ์
ใช้กำลังคนในการทอแต่ละผืนอย่างประนีต
เนื้อนี่เขาบอกแน่นมากผ้าแล้วก็นุ่ม
ใส่ไม่ร้อนสีไม่ตกเก็บรักษาง่าย
สามารถซักด้วยน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ
ตอนนี้ชุมชนในจังหวัดที่ยังทำการทอผ้าทอมือแบบนี้
เนื่องจากกลุ่มอื่นๆที่เคยทำไม่มีการต่อยอด

ต่อยอดอนุรักษ์วัฒนธรรมนี่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะคนรุ่นใหม่มีน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีเลย
ใช่นะครับต้องร่วมกันสืบสาร
แล้วก็รักบ้านเกิดเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ